หลายคนบอกว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุข
อยากจะใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับครอบครัว

พาน้องปีใหม่ไปหาคุณปู่คุณย่าถึงที่กันเลยไปขอพรกัน
จะให้คุณผู้ชมได้ดูโมเมนต์น่ารักสุดประทับใจกันด้วยค่ะ
นี่คือคุณปู่ภัยวงนะคะได้โพสต์ภาพโมเมนต์แห่งความประทับใจเอาไว้
เป็นภาพที่แม่แอฟทักษะออนค่ะ
พาน้องปีใหม่เข้าไปกราบขอพร
เนื่องในเทศกาลปีใหม่รวมกับวันคริสต์มัสวันนี้ด้วยนะคะ
คุณปู่เนี่ยเขียนแคปชั่นน่ารักเอาไว้ค่ะ
บอกว่าพรุ่งนี้น้องปีใหม่จะไปเวอร์เคชั่นที่จังหวัดภูเก็ต
ก็เลยมาหาคุณปู่ซะก่อนค่ะ
คุณปู่เองก็เลยอวยพรให้น้องปีใหม่มีความสุขเป็นเด็กดี
แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนด้วยนะคะ
และยังไม่หมดเท่านี้ค่ะมีเป็นคลิปน่ารักของน้องปีใหม่มาด้วยนะคะ
ก้มลงกราบเท้าคุณปู่คุณย่าไปชมกันหน่อยค่ะ
โอเค อืมไอเด็ก คุณย่าด้วยคุณย่าด้วย โอเค โอ้ย อ่าอ่าอ่าอ่าวันพุธ อ่าขอให้ปีใหม่เป็นเด็กดีนะคะ เป็นที่รักของทุกๆคน ใครเห็นใครก็รักนะ
ใครเห็นใครก็รักนะสุขภาพแข็งแรงนะคะ